รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออก

จะเป็นหนึ่งชั่วโมงความอัศจรรย์นะครับ

มูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร

เราจะเชื่อว่าดวงของเราจริง
ไม่ใช่เปลี่ยนช่วงมกราคม

แต่ดวงคนอย่างไทยอย่างเราเนี่ย
จะเปลี่ยนช่วงเทศกาลสงการ
คุณรู้ไหมว่าประเพณีสงการของเราเนี่ย
อยู่คู่กับคนไทยมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยเลยนะฮะ
ปัจจุบันนี้วัฒนธรรมประเพณีต่าง
ก็ยังสืบทอดกันมาเรื่อยๆเลยล่ะ ครับผมซึ่ง

สงกรานปีนี้เป็นต้นไป
ราศีกรกฎโชดช่วงชัชวาน

เอาละสุขภาพร่างกายของกรกฎเป็นไงครับ

ป่วยทั้งกายป่วยทั้งใจ
ไม่เคยคิดรักใครและไม่คิดว่าจะรัก
ก็ไปตกหลุมรักให้เจ็บช้ำในดวงจิต แต่จากนี้ชีวิต